คุณผู้ชมฮะไปดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
เป็นคลิปวงจรปิดเหมือนกันเรื่องของอุบัติเหตุ
เพราะว่ารถบัตรเลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่มาทางเลนซ้าย
จนทำให้คุณป้าที่ขี่รถจักรยานยนต์วัยห้าสิบปี

อันนี้คลิปมันดูไกลหน่อยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นักนะครับ
แต่ว่าเป็นคลิปหลักฐานให้ตำรวจได้เอาผิดนะฮะไปดูกันครับ
นี่ครับคุณผู้ชมช่วงเวลาในการเกิดอุบัติเหตุ
มันไม่กี่วินาทีเองนะคุณนะแต่มันฆ่าชีวิตคนได้นะครับ
รถบัตรเนี่ยก็จะตีวงเลี้ยวซ้ายปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ของคุณป้า
เขาอยู่เลนซ้ายตามปกติก็จะข้ามแยกนะครับ
โอ้โหแล้วรถบัสเนี่ยตีวงเลี้ยวแล้วก็เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของคุณป้า
ทำให้รถบัตรทับทั้งรถจักรยานยนต์ของคุณป้าและทับร่างของคุณป้า
จนเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยก
ยกนะครับก็บันทึกภาพอุบัติเหตุไว้ได้
ในช่วงเวลาสามทุ่มครึ่งของวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็ที่เห็นว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
เกิดขึ้นได้อย่างไรเป็นไปตามคลิปเป็นไปตามภาพเลยนะครับ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวประพัดศรมั่นคงอายุห้าสิบปี
ร่างเนี่ยบดถูกบดขยี้บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก่อนที่รถบัตรจอดนะฮะแล้วก็เรียกว่าคือ
ผ่านร่างของคุณป้าผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ใต้ท้องรถออกมานะครับ
คุณป้านอนหายใจรวยรินอยู่กลางถนนนะครับ
มีชายคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ก็วิ่งเข้ามาดูตรงจุดเกิดเหตุ
พยายามจะช่วยเหลือคุณป้าแต่ทีนี้เห็นร่างคุณป้านี่สาหัสมากนะครับ
เพราะว่าโอ้โหเลือดออกแล้วถูกรถใหญ่ทับ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจชุมชนบ้านใหญ่
เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็เมื่อลูกสาวของคุณป้าประพัดศร

เห็นศพของแม่ถูกห่อด้วยผ้าขาวแล้ว

แล้วก็ลูกสาวถึงกับเป็นลมล้มพับ
แล้วก่อนหน้านี้ร้องไห้เสียใจอย่างหนักเลยนะฮะ
นี่แหละฮะก็เป็นความเสียใจของญาติของลูกสาวผู้เสียชีวิตนะครับ
ตำรวจสภเมืองนครนายกตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็พบรถบัตรหมายเลขทะเบียน สามศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดหก นครนายก

ส่วนใต้ท้องรถบัตรนะฮะก็มีรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน
กไก่จจพพแปดศูนย์สี่นครนายก
อยู่ในสภาพที่ถูกรถบัตรคันนี้ทับจนพังยับนะครับ
ขณะที่บนถนนนะฮะก็พบเอี๊ยม

โดยคนขับรถบัตรก็คือนายมานะขาเคน
ได้เปิดเผยบอกว่าขณะที่กำลังจะเลี้ยวรถ
เขาไม่เห็นรถจักรยานยนต์คู่กรณี
กระทั่งเลี้ยวมาแล้วเกิดเฉียวชนนะครับ
แล้วรู้สึกว่ารถมันทับ

ซึ่งตอนนั้นคือคุณป้าประพัดศรยังไม่เสียชีวิต
ก็พยายามที่จะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยแต่ไม่ทันการนะครับ
ตำรวจสพเมืองนครนายกก็ได้นำตัวนายมานะ

ก่อนที่จะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยนะฮะค่ะ